ต้องเตรียมตัวครับเพราะว่าเตรียมที่จะสร้างประสาทพึ่งสุดอลังการ
เอามาโชว์ให้กับนักท่องเที่ยวได้ดูกันครับ

สวยมาก นี่คือปราสาทพึ่งเหรอ ใช่ไหม
แล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูประสาท
ลวดลายเนี่ยโอ้โหสวยงามจริงเลยนะครับ
และทั้งหมดทั้งมวลที่เขาสร้างมาเนี่ย
มันจะเป็นการบ่งบอกถึงเรื่องราว
พุทธประวัติและความเป็นมาของประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ของชาวสกลนคร
รวมไปถึงตำนานเมืองน้องหานอีกด้วย
หาชมได้ยากนะคุณผู้ชมต้องที่นี่เลยฮะถ้ารักษณะแบบนี้ที่สกลนครที่เดียว
เป็นงานประเพณีออกพรรษาแห่ประสาทพึ่งแข่งขันเรือยาวฮะ
งั้นบอกวันไหม เนาะจะได้วางแผนไปเที่ยวกันถูกฮะ บอกมาเลยจะได้ไป
จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ ก็คือวันออกพรรษาพอดี
ถูกต้องครับบรรยากาศในการโชว์ประสาทพึ่งนะอันนี้ให้ดูแบบว่าเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มเอาไว้ก่อนนะ
มีการเตรียมแห่นะฮะก็คือในวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมปักหมุดหมายวันสำคัญกันเอาไว้
และจะไปแห่กันที่ลานพระบรมรูปรัชกาลที่ห้า
ชาวบ้านฮะเขาก็นำประสาทพึ่งมาตั้งโชว์เอาไว้ที่ศูนย์ราชการกันก่อน
ตอนนี้ไปถ่ายรูปแบบว่าเสิร์ฟเอาไว้ก่อนนะจะได้แบบเป็นการประชาสัมพันธ์กัน
เพราะว่าตอนนี้เขามีการจัดขบวนที่ประดับไปด้วยแสงไฟระยิบระยับสวยงามอลังการ
บอกเลยในวันนั้นวันงานจริงแต่ละขบวนเนี่ยจัดยิ่งใหญ่เลยนะครับ
แล้วนอกจากนี้ยังมีของดีของเด็ด
เตรียมมาวางให้นักท่องเที่ยวได้ซื้อหากันไปเป็นของฝากนะครับ
ซึ่งก็มีผู้เข้าร่วมประกวด เนี่ยก็เป็น นักเรียน นักศึกษา ต่างๆ โอ้สวยมาก นี่ไงน้องนักเรียนอยู่เลยโอ้
วาดภาพแบบนี้โอ้โหสวยงามนะ
ผมว่าน่าจะมีเป็นร้อยภาพเลยนะ
นี่ผู้ใหญ่ก็มาวาดภาพเหมือนสวยงามมาก
ริงชอบแบบไหนอะไรยังไงก็ลองไปดูกันนะครับ